ปัจจุบันนี้ครับอาหารญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนไทยนิยมบริโภคกันนะครับ
แต่ว่าด้วยที่พฤติกรรมของผู้บริโภคที่ชอบความแปลกใหม่ชอบความหลากหลายเพิ่มมากขึ้น
ทำให้ผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่ต้องมีการปรับตัวกันครับ
เอาเทรนด์คืออาหารแปลกใหม่เข้ามารวมทั้งต้องใช้เทคโนโลยีด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ความหลากหลายของโซนอาหารและการตกแต่งแนวยาไต
เหมือนว่าผู้บริโภคกำลังเดินอยู่ในย่านร้านอาหารการกินในประเทศญี่ปุ่น
รับกับพฤติกรรมของผู้บริโภคกลุ่มครอบครัวและกลุ่มคนรุ่นใหม่
มีโซนอาหารซูชิซาซิมิโซนสเต็กเคาน์เตอร์สไตล์ญี่ปุ่น
โซนอาหารนานาชาติ หรือโซนน้ำแข็งไซเกร็ดหิมะสไตล์ญี่ปุ่น
และขนมหวานรวม แปดสิบแปด รายการค่ะ
แล้วเพิ่มความแปลกใหม่ด้วยการโชว์ทำอาหาร หรือการแล่ปลาแซลมอนกันแบบสดๆ
แต่ละโซนจะมีเมนูพิเศษเราสามารถสั่งได้ด้วยการใช้บาร์โค้ด
ดเลือกเมนูที่ชื่นชอบที่หน้าจอสั่งอาหาร
แล้วพนักงานก็จะมาส่งถึงที่
นี่เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในร้านอาหารของโออิชิ
อัพแบรนด์เข้าสู่โออิชิยุค สี่จุดศูนย์
เนื่องจาก life cycle ของร้านอาหารญี่ปุ่นหดตัวสั้นลงค่ะ
โลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นดิจิทัลทั้งหมดแล้วนะครับ
โลกมันเล็กลงความต้องการผู้บริโภคเนี่ย
เรียกการรับรู้นะครับมันมากขึ้นเพิ่มขึ้น
ทุกปีมีการเปลี่ยนตัวเล่นเร็วมาก
เพราะฉะนั้นร้านอาหารเนี่ยแทนที่จะปิดตัวภายในสามปี
เดี๋ยวนี้หนึ่งปีเราก็จะเห็นว่ามีการปิดตัวเยอะขึ้น

มีการตอบโจทย์ลูกค้าของผู้บริโภค
ที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาทุกๆปีเช่นกัน

เป็นอีกกลุ่มที่เผชิญกับการแข่งขันสูง
จึงดึงความแตกต่างในวัตถุดิบ

อีกทั้งกลุ่มลูกค้ายังเป็นกลุ่มนักธุรกิจญี่ปุ่น

ตอบโจทย์ในเรื่องของอาหารบรรยากาศ
และการบริการเสมือนคนในครอบครัว

เราเราต้องเอาลูกค้าเป็นหลัก
คือเราจะ set standard ยังไงก็ได้นะฮะ
แต่ถึงเวลาเนี่ย standard เนี่ยมันต้องเปลี่ยน
ตามความต้องการของของผู้ใช้บริการ นะฮะ

ทุกวันนี้เราก็ปรับทุกวันนะครับ
ไม่ว่าจะรสชาติอาหารไม่ว่าจะเพลง
ไม่ว่าจะ การบริการหรืออะไรต่างๆนะ

มูลค่าการตลาดร้านอาหารในประเทศไทยปี สองพันห้า
มีประมาณ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท

ธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง
หากอ้างอิงจากตัวเลขของศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยปี สองพันห้า
ที่คาดว่าร้านอาหารจะเติบโตร้อยละสองถึงร้อยละสี่และผู้เล่นในตลาดเองจะมีการปรับตัวและหาประสบการณ์ใหม่ๆ
ให้ทันกับความต้องการของลูกค้าเพื่อรับการแข่งขันและพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน